คุณผู้ชมต่อกันที่ สมุทรปราการค่ะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์หึงโหด ครับอืม
สุดท้ายเนี่ยมี การแทงกันจนเสียชีวิตเลยนะคะ ผู้ชายเนี่ยอายุ ห้าสิบสอง ปี ผู้หญิง เนี่ยยี่สิบแปด ปีครับอา ครับ
คือมาเคลียร์กันมาตกลงปัญหากันสุดท้ายตกลงปัญหาไม่ได้
ฝ่ายชายใช้กรรไกรจ้วงแทงไปที่ฝ่ายหญิง สุดท้ายฝ่ายหญิงเสียชีวิตนะคะแล้ว ครับ
ผู้ชายเองก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจในที่เกิดเหตุล่ะค่ะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ที่ร้านแห่งนี้ค่ะเป็นร้านขายอะไหล่รถแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ริมถนนเทพารักษ์หมู่เจ็ดตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ครับ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะคือนางสาวสาวิตรีรอดนางรองอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะครับ
ตอนตำรวจไปเจอเนี่ยนะคะสภาพศพเธอเป็นอย่างนี้ค่ะ

ขออภัยคุณผู้ชมคือรอยกันไกลแทงโอ้โหแทงทั้งคอแทงทั้งใบหน้า

จุดที่เกิดเหตุมันเป็นห้องเก็บอะไหล่
จริงเสียชีวิตในที่ทำงานของทั้ง
เพราะว่าทั้งคู่ก็ทำงานอยู่ที่ร้านอะไหล่นี้ด้วยกัน

แล้วเขาไปคุยกันตกลงกันสองคนในห้องไงคะ

แล้วสภาพศพตอนตำรวจไปเจออย่างที่บอกไป
เลือดท่วมตัวเลยเพราะว่ามีบาดแผลทั้งที่คอที่แขน

หลังเกิดเหตุก็รอตำรวจอยู่ที่เกิดเหตุนะคะนะคะ
แล้วก็บอกว่าเขานี่แหละเป็นคนลงมือใช้กันไกลเนี่ย
แทงแฟนสาวเสียชีวิตเอง

ทำงานที่เดียวกันคือที่แห่งนี้
ร้านขายอะไหล่แอบคบหากันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว หลังๆสังเกตเห็นว่านางสาวสาวิตรีพยายามตีตัวออกห่าง ครับ
และตัวเขาก็จับได้ว่านางสาวสาวิตรีเนี่ยมีการพูดคุยกับชายอื่น
ทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ยนะคะเขาเดินไปคุยกับผู้เสียชีวิต
อยู่ในห้องเก็บอะไหล่ชั้นสี่ไปคุยกันสองคนปิดห้องคุยกันค่ะ
แต่ระหว่างคุยกันเนี่ยเคลียร์ยังไงก็เคลียร์กันไม่เข้าใจ
แล้วก็มีปากเสียงรุนแรง เขาสารภาพต่อค่ะ
ด้วยความโมโหและขาดสติก็เลยคว้ากันไกลที่วางอยู่ในห้อง
จ้วงแทงไปที่นางสาวสาวิตรีคือเป็นการแทงแบบไม่ยั้งมือนะคะ
ครับเข้ามาเคลียร์กันในห้องแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
สุดท้ายนางสาวสาวิตรีเสียชีวิตหลังจากนั้นเขาบอกเขาสำนึกผิด
ในสิ่งที่ทำลงไป ก็เลยเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ เออ
หลังตำรวจสอบปากคำก็คุมตัวนายยุทธพงศ์เนี่ยไปทำแผน
บางพลีแจ้งข้อกล่าวหากับนายยุทธพงศ์ค่ะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้ววันนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ทีนี้เมื่อเมื่อเมื่อวานเนี่ยนะคะ
แล้วก็พี่สาวของนางสาวสาวิตรีผู้ตายเนี่ย

ก็นิมนต์พระสองรูปมาทำพิธีเชิญวิญญาณ
ระหว่างทำพิธีไม่ได้อนุญาตให้สื่อนะคะ
ผู้สื่อข่าวขึ้นไปในที่เกิดเหตุ
แต่แม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยมาพูดคุยกับผู้สื่อข่าวนะคะ
บอกเพียงสั้นว่าไม่รู้เลย

ความสัมพันธ์ของลูกสาวกับผู้ก่อเหตุ
ว่าทั้งคู่เนี่ยคบกันหรือว่ายังไงกัน

ที่จะพูดถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ
เพราะอย่างที่บอกไปว่าตอนเกิดเหตุการณ์เนี่ย

เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุ

แต่ทีนี้ตำรวจก็ต้องสอบปากคำทั้งหมดนะ
หลังจากนั้นก็มีการทำพิธีอะไร

ญาติก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดี

กลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านเกิด
บ้านเกิดก็คือจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามต่อค่ะที่พี่สาวของผู้เสียชีวิต
คือนางสาวนิสานาศรอดนางรองอายุสามสิบแปดปี
พี่สาวเนี่ยบอกว่าน้องสาวเนี่ยเคยมีสามีมาแล้วสองคน
แล้วก็มีลูกกับสามีเก่าในสองคน
ก็คือลูกสาววัยสิบขวบที่เกิดจากสามีคนแรก
แล้วก็ลูกชายวัยสองขวบที่เกิดจากสามีคนที่สอง
ทีนี้หลังเลิกรากับสามีคนล่าสุดเนี่ย
น้องสาวก็มาทำงานที่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็พาลูกสาววัยสิบขวบเนี่ยมาอยู่ด้วย
แล้วหลังจากนั้นก็ไปเจอกับผู้ก่อเหตุค่ะ

ก็คบกันได้ประมาณสองเดือน

พี่สาวบอกว่าทางครอบครัวก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ
ว่าทั้งคู่เนี่ยมีการคบหากันแบบไหน
สุดท้ายมารู้อีกทีก็เกิดเหตุสลดขึ้นแล้วนะคะ